ที่ทำให้คนเป็นพ่อคนเป็นแม่ต้องปวดหัวนะฮะกับเรื่องของลูก
ติดยาเมายาคลั่งยาคุณผู้ชมครับสุดท้ายทำลายข้าวของภายในบ้าน
ใครจะทนไหวฮะสุดท้ายพ่อต้องแจ้งตำรวจมาช่วยจับตัวลูกแบบนี้ครับ
แล้วยังคุ้มคลั่งอยู่เลยอะเออดูสิจะต้องใช้คนกี่คนนั่นน่ะจับ
ภัยครับที่ปราจีนบุรีนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนายแสวงโคตรดาอายุ
สามสิบเก้าปีในบ้านเขานั่นแหละครับนะฮะเจ้าตัวคุ้มครั่ง
เมายาทำลายข้าวของภายในบ้าน พัดลมเอ่ยหม้อข้าวเอ่ยพังหมด
ใครจะทนไหวชาวบ้านเองก็ทนไม่ไหวก็แจ้งตำรวจมาจับนะฮะ
เหตุการณ์ภาพที่เห็นเนี่ยสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละนะฮะ
ผู้เป็นพ่อแต่เป็นพ่อเลี้ยงนะคุณสมพรอายุหกสิบแปดปีเป็นพ่อเลี้ยงนะ
เขาบอกว่าโอ้โหจริงแล้วลูกเลี้ยงเขาเนี่ยเคยผ่าตัดสมองมา
แต่ผ่าตัดสมองมากลายเป็นคนติดยาไปเสพยาจนเป็นอย่างนี้ฮะคุ้มครั่ง
นะฮะไม่พอใจอะไรก็ทำลายข้าวของทรัพย์สินภายในบ้านมะคงมะข้าวไม่ต้องกินกันแล้วข้าวพังหมด
แรกทุกคนพอจะรับมือไหวเห็นว่าเออเคยผ่าตัดมาก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่พอนานไปมันหนักขึ้นหนักขึ้นคุณผู้ชมดูพัดลมดิมันก็ฟาดพังหมดแบบนี้
ก็เลยไม่ไหวก็เลยแจ้งตำรวจมาจับดีกว่า
แต่มันหิวยามใดมันก็สิน้องเว้าบ่ได้ลูกหลานเว้าบ่ได้แบบว่าเขา
ลำพังการใช้ชีวิตมันก็ลำบากมากพออยู่แล้ว
คือมันเริ่มจากเด็กในบ้านทะเลาะกันก่อน
เรื่องของการแย่งขนมนะฮะ
ทีนี้เนี่ยแม่เลี้ยงนะ

ก็คือเป็นน้องคนนี้เนาะเขาเป็นต่างแม่กัน

ก็มาต่อว่าหลานทำนองว่าทำไมเด็กห้าขวบ
คงซื้อข้าวกินเธอก็สวนกลับไปนะ

เองได้นะฮะสุดท้ายก็เปรียบไป

ก็คือเถียงกันกับเปรียบเทียบกับผู้ก่อเหตุนั่นแหละ

ไม่พอใจเหมือนตัวเองโดนแบบโดนแบบ

แม้จะเป็นน้องแต่ว่าต่างแม่กันเธอก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
มันก็เป็นจังเสียจ้ะเป็นจังสี่ล่ะ เพิ่นเวลาหนูก็เลยบอกแม่ว่าเอ้าเด็กหน่อยหาขวบมัน
สิมีปัญญาไปซื้อเขาวอิหยังกินแต่บักอยู่เฮียนนี่อายุสิสี่สิบปีแล้วยัง
มีปัญญาหุงข้าวกินอยู่ วันนี้เพิ่นก็เลยอาละวาดดึกเตากงเตาแก๊สมา เตะพอหลอกพอล่มดึกกระทงกระทะ ดึกหมอหุงข้าวหนูพังเบิด ชอบอาละวาดชอบ อืม อืม อืมแล้วเคยมีเคยมีคดีเหรอ มีค่ะ แล้วมันหลายอย่างแล้วมันหลายมันหลายเทียแล้ว มันหลายเทียมันมันหลายเทียมันประมาณเทียหนึ่งเทียเดียวมันสามสี่เทียแล้ว โอเค อืม
มันก็หลายอย่าง เออแล้วมันก็มีปัญหาหลายอย่างสุมกันอยู่ ไม่ใช่ครั้งแรก
ทั้งเรื่องของการเป็นแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงกัน
แล้วก็มีหลานคนเล็กด้วยนะฮะแล้วก็มีคนก่อเหตุเนี่ย
เมาแต่ยาอะไรแบบนี้มันก็สุมกันอยู่
สุดท้ายเนี่ยตำรวจจับกลุ่มตัวในแสวงไปไปค้นนั่นนะฮะ
ส่วนต้นสายปลายเหตุนู่นน่ะเสพยามันมีอุปกรณ์การเสพอยู่
ก็เลยพาตัวไปที่โรงพักแล้วก็ไปดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ